อันนี้ไม่ได้เป็นความเชื่อแต่เป็นเรื่องจริงของน้องคนหนึ่งนะคะ
เป็นเด็กใต้เด็กใต้และเป็นเด็กเลี้ยงวัวด้วย
ชื่อว่าน้องฟารุสนะคะเขาถ่ายคลิปคลิปนี้เอาไว้เป็นการระบายความในใจ
ในใจของเขาก็คือเขาโกรธวัวค่ะวัวเข้ามากินผักบุ้ง
แปลงผักบุ้งของเขาเขาบอกว่าเขาตั้งใจจะปลูกไว้เอาไปขายจุนเจือครอบครัวในช่วงปิดเทอมแบบนี้
เขาระบายความในใจอะไรบ้างเดี๋ยวต้องพึ่งคุณโรสลินให้แปลนะ
เอาดูพร้อมกันฟังพร้อมกันค่ะ ผมได้มาปลูกผักบุ้งไว้นะครับ
เดินป้าทางนี้ผมสัตว์ไอ้เม็ดเลยครับเออ
จัดให้หมดเลยครับวัวใครมากินของผมครับ วัวนั่นแหละวัว นี้นะครับ เออวัวคือขออภัย
น้องเขาไม่ใช่เด็กเลี้ยงวัวแต่เขาโกรธวัว

นี่คือคลิปของน้องฟารุสค่ะ
อายุสิบเอ็ดขวบระบาย ความในใจค่ะอย่าให้ ผมรู้นะครับว่าใครนะครับ
หลังจากที่วัวฝูงใหญ่มากันเยอะเลยนะ
ตัวเป็นวัวของชาวบ้านอยู่แถวบ้านเขานั่นแหละ
มาคุ้ยมาเขียกินผักปุ้งในแปลง
เขาบอกเขาปลูกไว้กะจะเก็บ
เอาไปขายหาเงินมาให้ครอบครัวในช่วงโควิดสิบเก้ามันระบาด
คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปเป็นหมื่นครั้ง
ชาวเน็ตเอ็นดูและบางคนก็สงสาร
บางคนสงสารถึงขั้นส่งเมล็ดผักบุ้งเนี่ย
ใหม่ไปให้น้องปลูกเลยนะคะ

อยู่ในตำบลพระวงศ์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะคะ
ก็พบกับน้องฟารุสกำลังเก็บผักบุ้งกับคุณย่าอยู่เลยเนี่ย
แม้จะเสียหายบางส่วนแต่บางส่วน ก็ยังเหลือให้เก็บอยู่นะคะ เนื้อวัวกินไปกิน ไปกี่ต้นอะ

เมื่อเจอนักข่าวค่ะ

เขินอายไม่ยอมพูดยอมจาเนี่ยนะคะ
แต่ก็ได้ความมาแบบนี้บอกว่าช่วงปิดเทอม
ก็เข้ามาทำสวนปลูกผักบุ้งเก็บเอาไว้กินด้วย
แล้วก็เอาไปขายด้วยสร้างรายได้เล็กน้อยให้กับครอบครัว
ช่วงที่ตัดสินใจอัดคลิปเนี่ย

โกรธที่เดินมาเจอแปลงผักบุ้งแปลงผักบุ้งห่างจากบ้านเขาหนึ่งกิโลนะ
ก็บอกว่าเดินมาเจอแล้วมันโอ้โหมันได้รับความเสียหาย
วัวมากินเขาก็เลยอยากจะฝากถึงเจ้าของ วัวแถว บ้านเขา หวัด ดีครับ
บอกระมัดระวังหน่อยอย่าให้วัวเนี่ย
มายุ่งกับแปลงผักเขาอีกเขาบอกแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวหลังจากที่สัมภาษณ์น้องแล้ว
พูดคุยกับน้องแล้วเก็บภาพน้องแล้ว
ช่วยน้องเขาค่ะอุดหนุนเอาไปเลย
พี่ซื้อผักบุ้งกลับบ้านพี่ให้เลยหนึ่งร้อยบาท
แล้วก็บรรยากาศหนุ่งหนิงนะ

เพราะว่าแปลงผักห่างจากบ้านตั้งหนึ่งกิโลเมตรค่ะ